จะให้ดูต่อไปนี้มันมีสองเรื่องในหนึ่งคลิป
หนึ่งเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งกับชีวิตของเขาคุณผู้ชม

อีกหนึ่งเรื่องความมักง่ายของผู้ชายคนหนึ่งในการขับรถแล้วแสงซ้าย

แดงนะคันแดง อันนี้หลังนี้แหละ ดูเรื่อง อ่านไปเลย ใช่
อยู่คนหลบ

แล้วก็โดดลงข้างทางโชคดีมันเป็นหลุมพอดีเนอะ
เป็นหลุมที่อยู่แบบระหว่างถนนกับที่ดินเปล่าข้าง
นี่ฮะรถกระบะเขาไปแซงซ้ายรถบรรทุกแล้วมันไปเฉียวชนกัน
มันก็หมุนมาฟาดที่รถของเธอพอดี
เดชะบุญเห็นแล้วแต่ไกลทิ้งรถดีกว่า
วิ่งหนีลงไปหลุมข้างทางรอดตายแต่บาดเจ็บนะบาดเจ็บนะ
อย่างที่ผมบอกไปว่ามันคือชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งกับความมักง่ายของคนขับกระบะคันหนึ่งที่ไปแซงซ้าย
ซึ่งมันไม่ควรจะแซงอยู่แล้วล่ะนะครับเห็นชัดเลยคุณผู้ชมนะ
โชคดีเธอบาดเจ็บไม่ถึงกับตายรถกระบะนี่ก็ยับเยินแล้วครับเห็นไหม
นอนอยู่ในหลุมพอดีครับ มันมีหลุมตรงนี้พอดีครับเธอรอดแล้วกระบะคือข้ามหัวเธอไปอะครับ โอ้โห

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนถนนสายพิสุนโลกหล่มศักดิ์นะฮะปากทางเข้าบ้านวังเงิน
ตำบลชัยนามอำเภอวังทองที่จังหวัดพิศนุโลกนะฮะช่วงบ่ายเมื่อวานคุณผู้ชมบ่ายสาม
รถบรรทุกหกล้อก็เสียหายด้านหน้าฝั่งซ้ายก็ถูกชน
ส่วนที่บริเวณล้อขวามีรถจักรยานยนต์ติดอยู่ที่หน้ารถ
แล้วก็ไปพบฟอร์ดเลนเจอร์สีส้มตกอยู่ในลักษณะอยู่ข้างถนน
หันหน้าสวนกลับมาคือรถมันหมุนพอดีอะครับนะฮะแล้วคนเจ็บเนี่ยนางสาวปิยดาเดือนแจ่มอายุยี่สิบปี
บาดเจ็บที่ต้นคอและมีบาดแผลฟกช้ำตามร่างกายเธอเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
ไปถามคนขับกระบะหน่อย นายนิรุธแย้มขยายนะฮะเขาบาดเจ็บเหมือนกันจากการถูกกระแทก
คือคนขับกระบะเขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขามาด้วยความเร็วแล้วจะแซงรถบรรทุกแต่ใช้แซงซ้ายครับ
พยายามแซงซ้ายแล้วมันไม่พ้นมันไปเฉียวกับท้ายของรถบรรทุกแล้วรถเขาก็หมุน นะฮะ
จังหวะเดียวกันครับนะฮะนางสาวปิยดาคนขี่รถจักรยานยนต์เขาบอกว่าเขาเห็นเหมือนกัน
เหลียวมองขวาคือคนจะออกจากถนนนะเนาะ จากซอย เขา ต้องดู ก่อน
มองซ้ายมองขวาเห็นแล้วว่าเฮ้ยกระบะเฮ้ยกระบะมันแซงมาแล้วเฮ้ยมันมันมันเฉียวชนแล้วเธอก็บอกว่าทำยังไงดีอะ
หลบไม่ทันแล้วอะรถกระบะหมุนมาแล้วอะก็เลยพยายามทิ้งรถแล้วลงข้างทางดีกว่า ค่ะ
อย่างที่เราเล่าไปว่าโชคดีมันมีหลุมในพงหญ้าพอดีเธอก็หลบในหลุมพอดีครับ

สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะให้รถกระบะกับรถบรรทุกไปสอบปากคำ
แล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าวินาทีเป็นวินาทีตาย
ถูกต้องเลยมันต่างกันแค่เสี้ยวนี้ใช่ไหม

คดีของเธอมากที่เธอยอมทิ้งรถแล้วก็โชคดีอย่างคือ

แล้วก็มีสติมากในการที่จะคาดคณีว่าต้องทิ้งรถแล้วล่ะ
นะคะเป็นวินาทีเฉียดตายจริง